ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจัญบาล
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบา
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คนในบ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เจอกันวันอังคารแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าคุณเนี่ยจะได้ทั้งความรู้ สาระแล้วก็ประหยัดด้วย
รวยด้วยและสวยมากจริงค่ะ
โอ๊ยปุยนี่สะบัดขนาดนี้ฟาดหน้าเลยดีฝ่าได้เหรอ?
และเดี๋ยวนะ นี่ คืออะไรอะ ผม อะทำไมมันมันขนาดเนี้ยสระ บ้างหรือเปล่า ฮะ ผม ไง อ้าว แอร์มันไม่ใช่อะไรอากาศหนาวเข้าใจป้า แล้วผมมันยาวคุณผู้ชมกว่าจะสระกว่าจะแห้งกว่าจะได้นอนโอ้โหมันวุ่นวาย อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค การที่ผมมันแบบนี้เนี่ย นะคะ มันเป็นสาเห
ดีมากเลยเพราะว่าอย่างดิฉันเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ผมดามผมแค่โรยแป้งทีไรค่ะหัวประกายเป็นสีเทาค่ะนึกว่าผมงอกน่ารักดีหนังหัวแบบเป็นสีขาวคนรู้เลยว่านางนี่ไม่สระผมเพราะว่าเอาแป้งโรยมานะคะตอนตอนมันไม่เท่าไหร่แต่ตอนโป๊ะตรงหนังหัวที่เป็นของไม่รู้เลยใช่มันไม่กุสมูทเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เอาเลยทำเลยทำเลย หอมมากเลย อันนี้คือน้ำมันหอมระเหยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เธอกลิ่นอันนี้นะหอมนะ
ของแอร์นะคะสูตรผมสีอ่อนนะคะ นี่เลยใส่แป้งเท้ายายม่อมไปสามช้อนโต๊ะ
และนี่ก็คือน้ำมันมะกอกนะคะที่เรา ใส่น้ำมันมะกอกเนี่ยเพราะว่ามันจะช่วยบำรุงผม อืม อ่า
ให้ชุ่มชื้นยิ่ง ขึ้น ใส่แค่หนึ่งช้อนชาพอนะคะ ไม่ กระด้างมากเกินไปนะ
เอาล่ะหลังจากนั้นเราก็ เท่านี้เลยใช่ไหม คนค่ะ ใช่

ฉันจะทำสูตรสูตรคนผมเข้ม
เมื่อสาวแอร์ทำ dry shampoo สูตรผมสีอ่อนเสร็จแล้ว ก็มาฝั่งสาวปุ้ยที่เตรียมทำ dry shampoo สำหรับสูตรผมสีเข้มบ้างค่ะ
อุปกรณ์และวิธีทำเหมือนเดิมเพิ่ม
คือผงโกโก้นี่แหละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย
ค่ะของฝ้ายก็เหมือนเดิมค่ะนี่เลยแป้งเท้ายายม่อมสามช้อนโต๊ะค่ะ
นี่เลยและที่เพิ่มเข้ามานะคะนี่คือโกโก้ค่ะ
เป็นโกโก้ที่มีรสจืดนะคะไม่หวานไม่ต้องกลัวผมเหนียวไม่ต้องกลัวมดขึ้นนะคะ
อันนี้ใช้ได้ใส่โกโก้เข้าไปสี่ช้อนโต๊ะค่ะ
สำหรับผงโกโก้ที่สาวปุยใส่ลงไป ก็เพื่อให้สีของ dry shampoo ใกล้เคียงกับสีผมที่เข้มจ้า
แต่อย่าลืมว่าผงโกโก้เนี่ยต้องเป็นสูตรไม่หวานนะคะคุณสาวๆ
หลังจากนั้นก็เติมน้ำมันมะกอกลงไปหนึ่งช้อนชา
แล้วปิดท้ายด้วยน้ำมันหอมระเหยประมาณสองหยด
เพียงเท่านี้ก็จะได้ดรายแชมพูสูตรง่ายๆทำเองได้แถมประหยัดเงินอีกด้วยจ้า
นี่ค่ะคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับงบประมาณในการทำดรายแชมพูทั้งสองสูตรในวันนี้ก็คือ
แป้งขาวใหญ่ม่อม ใช้ไป ยี่สิบ บาท
น้ำมันหอมระเหยใช้ไป หก บาท
ผงโกโก้ สามสิบ บาท
น้ำมันมะกอก ห้า บาท

เราก็พาสาวสวยประหยัดสะบัดผมได้
ในราคา หกสิบเอ็ด บาทจ้า
วิธีการใช้เนี่ยนะคะไม่ยากเลยค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเหยาะอย่างนี้ค่ะ

เดี๋ยวแต่ฉันทำเองฉันกลับไปทำที่บ้านเอง
คุณผู้ชมค่ะขยี้เล็กน้อยแล้วก็สะบัดนะคะ
หรือไม่ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะวางไว้ผมตบตบ
เน้น ตรง โคนตรงที่ มันมันๆนะคะ ส่วนตรงปลายก็ แค่แบบว่าขยำขยำนิด นึงนะคะ ตบเข้าอย่างนี้ค่ะ ใช่ ไหนลอง ซิไหนลองซ
ให้แป้งเท้าเยม่อมเนี่ยดูดซับความมันในผมของเรานะคะ

ถ้าแกไม่อยู่เฉยนะแกจะหัวขาด

จะบอกว่า เวลาใช้เนี่ยนะคะ ไม่ทำให้แบบว่าเหนอะหนะ นี่ค่ะ
หรือเวลาแบบว่าเหงื่อออกเนี่ยนะคะก็ไม่เหนียวค่ะจัดทรงง่ายนะคะ
เท่านี้ค่ะ ก็พร้อมออกไปซิ่งนอกบ้านแซ่บไม่มีใครก็จับได้ว่าเราไม่ได้สระ

ใช่ค่ะแต่ว่าในช่วงหน้านะคะที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบนั่นเองค่ะ
น้องมิ้นเนี่ยนะคะเขาพาเราเขาเรียกว่าอะไรเขาเตรียมตัวพาเราไปเที่ยวแล้ว

อย่ารอช้าเลยค่ะ ไปตามน้องมิ้งกันเลยดีกว่านะคะ ประหยัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วกับช่วงหน้าค่ะ